เรื่องนี้ก็ต้องตามจับเหมือนกันค่ะเพราะว่าแม่ค้าร้านของชำที่จังหวัดสระบุรีตกใจค่ะ
เจองูเหลือมตัวอ้วนมาซุกอยู่ตรงเนี้ย โห งูติดตู้ โอ้ เดี๋ยวนะ
แล้วเป็นตู้อะไรตู้แช่ไอติม ใช่ค่ะคุณหรืออากาศมันร้อนไม่แน่ใจแต่เจอแบบนี้ตกใจแน่ๆล่ะค่ะ
มากันที่ร้านขายของชำอยู่ที่เลขที่ห้าสิบแปดทับหนึ่งหมู่สองตำบลบ้านแก้ง
อำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสระบุรี บุกมาถึงร้านแล้วโอ้ต้องตกอกตกใจ
เจอเจ้างูหลามนี่นอนขดเป็นวงกลมไม่ยอมหนีไปไหนสงบนิ่งอยู่แบบนี้
คุณแต่งูมันเองก็เลื้อยหลบไปหลบเข้าไปแช่ในตู้ไอศครีม
เจ้าหน้าที่ก็เลยพยายามพยายามทำยังไงดีเนี่ย
ทั้งลากทั้งดึงทั้งเกาะทั้งเกี่ยวมันแบบนี้ ค่ะ เฮ้ยนาทีนี้ มันมันลุ้นนะว่ามันจะเลื้อยไปไหนอะ มันจะเลื้อยมาใกล้เราหรือ เปล่าอะ เออ้ แล้วมันก็เลื้อยซุกเข้าไปในตู้ไอศครีมนั่นแหละโอ้ยมัน มาแล้วมันเลื้อยแล้วโอ้ยโอ้ย โอ้ยน่ากลัว เออ โอ้ยดูดูดิดูดิ โอย เอ้ยตัวใหญ่มาก
โอ้โฮมันมาแล้วมันเล้วยแล้ว

ดึงเจ้างูหลามตัวอ้วนออกมาได้สำเร็จนะคะครับวัดความยาวแล้วสามเมตรนะคุณ สามเมตร
แต่ลำตัวมันโอ้โหมีสู้มีสู้เห็นไหมมีสู้
ไม่ธรรมดาแรงเยอะพอสมควรแต่ท้ายที่สุดแล้วก็ต้องไปอยู่ในถุงปุ๋ยนะจ๊ะ
ครับ ปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไปไปถามเจ้าของร้านขายของชำกันหน่อย เออพี่นภาคอนแสงเนี่ยบอกว่าไง พี่นภาบอกว่า ตอนที่เปิดร้าน ถามหน่อย
ตามปกติก็จัดร้านไปมี